คุณผู้ชมครับไปดูปฏิบัติการประทึก

คือตำรวจเขาได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
บอกว่าในบ้านผมมันน่าจะมีโจรอยู่คุณตำรวจ

แล้วก็รองเท้าปริศนาของใครไม่รู้ถอดไว้หน้าบ้าน
สงสัยมีเจ้าโจรมันย่องเข้าบ้าน

ค่อยปฏิบัติการในการจะเข้าไปจับโจรในบ้าน
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นะครับ
ในบ้านมีใครอยู่ไหม

เรียกใช่ไหมมีใครอยู่ในบ้านไหมเนี่ยนะครับ
เพราะว่าตัวเจ้าของบ้านคือบ้านนี้เขาอาศัยอยู่กันสามคน

ตัวคุณพ่อเป็นเจ้าของบ้าน

เห็นบอกว่ากระจกบานเกร็ดมันถูกถอดออก

ก็เลยรีบแจ้งความสงสัยเจ้าโจรมันจะอยู่ในบ้าน

ระดมกำลังชุดใหญ่เลยชุดวิหกสายตรวจควนลัง
และชุดนเรสวนของอศอำเภอหัดใหญ่

รีบเข้ามาปิดล้อมบ้านหลังนี้ในหมู่บ้านไทยสมุทรซอยสิบห้า
ก็ค่อยย่องเข้าไปปฏิบัติการแบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

ค่อยย่องค่อยแง้มประตูเหมือนในหนังเลย

ไม่พบมีใครอยู่ในบ้านไม่พบเจ้าโจรสักนิดหนึ่ง
ข้าวของในบ้านยังอยู่ดีมีสุขครบ

ตำรวจจึงให้เจ้าของบ้านผู้เป็นพ่อเนี่ยนะ
โทรศัพท์สอบถามกับคนในครอบครัวซิ
แล้วสุดท้ายก็โอละพ่อ

โอ้แล้วพ่อขาคือจริงแล้วเนี่ย

แล้วหนูก็ล็อกปิดประตูจากด้านในเองล่ะค่ะ
ส่วนรองเท้าพ่อขาพ่อจำไม่ได้หรอกครับ
รองเท้าเนี่ยของแม่คะ
ของแม่คือของเมียพ่อ
ของแม่หนูนี่รองเท้าของเรากันเอง
ไม่มีรองเท้าใครเลยนะคะและสรุปแล้วก็คือไม่มีใครเข้าบ้าน
แต่เป็นความเข้าใจผิดของผู้เป็นพ่อเท่านั้นเองนะครับ
ทีนี้ผู้เป็นพ่อก็รีบขอโทษเจ้าหน้าที่เลยนะครับ

และบอกว่าเมื่อเช้าออกจากบ้านไปก็ล็อกประตูจากข้างนอกไง
แต่พอพ่อกลับมาครั้งแรกเนี่ย
ก็มาพบว่าอ้าวทำไมกุญแจกลับถูกล็อกข้างด้านใน
มีรองเท้าใครไม่รู้ถอดอยู่
พ่อก็เลยบอกพ่อก็เลยไม่รู้ไง
แล้วลูกสาวบอกหนูเองล่ะค่ะหนูเข้ามารอบหนึ่ง
หนูก็ออกไปหนูล็อกจากด้านในค่ะคุณพ่อขา
บางทีรองเท้าอาจจะเยอะนะรองเท้าคนในบ้าน

คุณแม่ชอบซื้อรองเท้าแล้วซ่อนพ่อ
หรือไม่คุณพ่อก็จำไม่ได้ไปรองเท้าคุณแม่ไง

เพราะถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือดูแลประชาชนที่แจ้งมา
เป็นโจรจริงก็จะได้ช่วยเหลือได้ทันไง